เรื่องนี้นะคะเหตุการณ์อุกอาจกลางสนามไก่ชนที่ปฐุมธานีค่ะ
ที่เหมือนกับว่าตกลงกันไม่ได้นะคะเรื่องของการวางเงินเดิมพันธุ
ถึงขั้นไปคว้าปืนแล้วก็ยิงกลางสนามไก่ชน
ต่อหน้าต่อตาเซียนไก่ชนกว่าห้าสิบชีวิตสามนัดนะคะ
ตอนแรกเขาบาดเจ็บสาหัสสุดท้ายคือเสียชีวิต

คือมันอุกอาจมากจริงจริงนะคะโอ้โหกลางสนามไก่ชน
ต่อหน้าเซียนไก่ชนเยอะมากอะค่ะ คว้าปืนออกมายิงเลยอะ
เซียนไก่ชนเสื้อแดงพยายามจะบอกปัดยกเลิกเดิมพัน
หรือเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขเดิมพันธุ์เลยมีการเถียงกัน
นี่นะคะเราทำลูกศรสีเขียวชี้ไว้ให้คนที่ใส่เสื้อสีแดง
คนที่ยิงเนี่ยโอ้โหปีนข้ามลงไปกลางวงไก่ชนเลยนะ
ชักปืนยิงใส่คนเสื้อแดงอะค่ะสามนัด

คนอื่นวงแตกสิคะแตกฮือกันสิคะ

ทีนี้ค่ะนี่จังหวะที่ก้าวเข้าไป

โอ้โห คือสุดท้ายคนที่อยู่ในเหตุการณ์
ช่วยกันนำคนเจ็บส่งโรงพยาบาลและเขาไปเสียชีวิตค่ะ
ชื่อว่านายกฤษดาอยู่แก้วหรือเสียจิ้ง
เป็นเซียนไก่ชนเมืองนนทบุรีอายุห้าสิบสี่ปีนะคะ

ราวนมซ้ายหนึ่งนัดหน้าขาอีกหนึ่งนัด
ผู้ก่อเหตุคือนายธนวัฒน์มันธนาจารุหรือเฮียตี
เป็นเซียนไก่ชนปฐุมธานีอายุห้าสิบห้าปี
ถูกจับตัวเอาไว้ได้ค่ะ
คุณผู้ชมคะตำรวจนำตัวเฮียตีมือยิงอะค่ะ
พร้อมของกลางคือปืนพกสั้นจุด
กระสุนที่ยังไม่ได้ยิงอีกสามนัด
ปลอกกระสุนอีกสามปลอก
ซองพกสีดำอะค่ะหนึ่งซอง

เฮียตีก็สารภาพว่ามันเกิดจากความขัดแย้ง

ระหว่างไก่ชนบัวทองคำคือฝั่งเฮียตี
และไก่ชนสออุดมทรัพย์คือฝั่งผู้เสียชีวิต อ่า
ไม่พอใจที่ผู้เสียชีวิต
ชอบมาต่อรองราคาในราคาที่สูง
มันเหมือนแบบมาหักหน้ากัน
โอ้โหคุณผู้ชมแล้วมันขนาดนั้นเลยเหรอคะ

บันดาลโทษะเลยก่อเหตุนี้
ทีแรกจริงๆแล้วเขาไม่ได้ เล่นผมให้น้องมันเล่น จริงๆแล้วจริงๆแล้วผมไม่เล่นกับเขาอยู่แล้ว เพราะว่าเคยนะไม่อยากเล่นเดี๋ยวมีปัญหาอะไรกันไม่อยากมีปัญหา ผมตั้งใจทำมาหากินไม่ได้คิดว่าจะมีเรื่องอะไรครับ อืมอืม แล้วเรารู้จักเขามานานยัง โอ้ก็เคยรู้จักกันมานานแล้วแต่ก่อนก็สนิทกันนะครับ อืมมันน่าจะมีเรื่องอะไรมากกว่านี้
ไม่มีครับ ทีนี้ค่ะพอสอบปากคำเสร็จเนี่ยนะคะตำรวจแจ้ง
ข้อหาตอนแรกเนี่ยตัวคนที่ถูกยิงเขายังไม่เสียชีวิตไงคะ

ฆ่าผู้อื่น แต่พอเขาเสียชีวิตแล้ว ครับ
ข้อหาตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนนะคะเบื้องต้นก่อน
ที่ผู้ที่ถูกยิงจะเสียชีวิตก็เป็นลักษณะแบบนี้พยายาม
ฆ่าผู้อื่นมีอาวุธปืนพาปืนยิงปืนในเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะ

ก็นำตัวเฮียตีขึ้นรถนำตัวไปฝากขังสพสามโคก
เราส่งตินะคะกิติศักดิราชัยเจริญสุขนักข่าวของเรา
ตามไปสอบถามเพิ่มเติม
เฮียตีตอบผ่านลูกกรงของรถควบคุมตัวผู้ต้องหา

เฮียตีบอกว่าไม่ได้มีผู้มีอิทธิพลอยู่เบื้องหลังอะไร
ใครครับพี่ อยากจะพูดอะไรไหมครับ อยากขอโทษอะไร อยากขอโทษอะไร ครับ

อ๋อเฮียเฮียแค้นมานานแล้วเหรอครับ ทำไม

เฮียแล้วเขาบอกว่าเราเป็นผู้มีอิทธิพลมีคนช่วยเหลือจริงไหมครับ

คุณผู้ชมคะหลังนำตัวเฮียตีไปฝากขังเนี่ยค่ะ
เราก็พยายามที่จะไปถามนะคะ

ส่วนฝั่งภรรยาของผู้เสียชีวิตก็มาที่โรงพัก

ยื่นหนังสือคัดค้านการประกันตัวค่ะ
ภรรยาของผู้เสียชีวิตเขาเชื่อว่า
เฮียตีวางแผนมาฆ่านะ

เขาเชื่อว่าเป็นการวางแผนไม่น่าจะแค่โอ้โหโมโห

เพราะคำถามคือแล้วเฮียตีพกปืนไปทำไม
ไปสนามไก่ชนเฮียตีพกปืนไปทำไม

ตินักข่าวของเราตรวจสอบที่เกิดเหตุอีกครั้งค่ะ
สนามชนไก่มงคลชัยเนื้อที่สิบกว่าไร่เลยนะคะ
เจ้าของก็คือนายสังวานพึ่งถนอมอายุเจ็ดสิบสี่ปี

บ่อนชนไก่แห่งนี้ทำเรื่องขออนุญาตถูกต้องนะ
เปิดมาสิบเจ็ดปีแล้วนะคุณผู้ชม
ปกติจะมีเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบสนามชนไก่เป็นประจำ
ป้ายติดอยู่ทางเข้า
ชัดเลยว่าห้ามเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีเข้าไป
ห้ามพกอาวุธเข้าไปค่ะ
ห้ามนำอาวุธทุกชนิดเข้าไป

ติไปคุยกับผู้ชายคนนึงขอใช้เป็นนามสมมุตินะคะคุณผู้ชมเนี่ยป้ายติดเอาไว้ชัดเลยห้ามพกอาวุธ
ติไปคุยกับในไก่นามสมมุติเขาเล่าให้ฟังว่าเมื่อวานอะ
เขาอยู่ห่างจากผู้เสียชีวิตแค่สองเมตรคืออยู่ใกล้มาก
ช่วงเกิดเหตุนะคะไก่บัวทองคำกับไก่สออุดมทรัพย์

ยกละยี่สิบสองนาทีวางเดิมพันเป็นเงินประมาณสองแสนบาท
ฝั่งผู้เสียชีวิตเนี่ยก็เล่นพนันไก่บัวทองคำ
เฮียตีเองไม่ได้เล่นพนันนะ แต่เป็นในติ๊กลูกน้องเฮียตีพนันฝั่งสออุดมทรัพย์ ครับ
ไก่ตีมันถึงยกที่สองแล้ว ผู้เสียชีวิตกับในติ๊กทะเลาะกันเรื่องพนัน
ผู้เสียชีวิตเล่นพนันห้าพันบาท
แต่ในติ๊กบอกว่าจะเล่นสองแสน ผู้เสียชีวิตเลยบอกว่าอย่าเล่นแบบนี้เลยมันเหมือนขู่กัน

แต่ติ๊กตอบว่าก็กูมีเงินกูจะเล่นเท่าไหร่ก็ได้โอ้โหเท่านั้นแหละทั้งคู่ต่อยกันค่ะ

เนี่ยพุ่งไปเฉยเลยโอ้โห ซึ่งคนต่อยกันคือในติ๊กกับผู้เสียชีวิตนะเฮียตีแบบพุ่งพลวดมาพร้อมปืนเลยอะค่ะ
ในไก่นามสมมุติคนนี้บอกว่างงเลย
งงเลยเพราะเฮียตีไม่ใช่คู่ขัดแย้งตั้งแต่ต้นนะ
แล้วทำไมถึงโอ้โหถึงขั้นมายิงเขาตายแบบนี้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

ไม่ได้พูดอะจะยิงกันทีแล้ว

คู่ขัดแย้งกับผู้เสียชีวิตตั้งแต่ต้น

ไม่ใช่เฮียตีแต่เฮียตีเป็นคนยิง
ติเลยไปตามหาในติ๊ก
ติ๊กเนี่ยเป็นลูกน้องเฮียตีเป็นต้นเรื่องของเหตุการณ์นี้

ติตามหาไปถึงบ้านนั่นสวนพริกไทยที่ปฐุมธานี
ไม่เจอในติ๊กเจอภรรยา

ตัวสามีกับผู้เสียชีวิตทะเลาะกันจริงเรื่องเงินเดิมพัน
พอถกเถียงกันสามีเลยตัดปัญหาว่าอ้าว

เธอก็งงว่าเฮียตีมาจากไหนเอาปืนไปยิงเขาเลย
เธอก็เลยยืนยันว่าสามีเธอไม่เกี่ยวนะ
ต่อให้สามีเธอเป็นต้นเรื่องที่ทะเลาะกับผู้เสียชีวิตนะ
แต่สามีเธอไม่ได้ยิงนี่คนยิงมันเฮียตี

ก็ไปติดต่อขอรับศพที่นิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิต
แล้วก็เปิดใจกับทีมข่าวทั้งน้ำตาเลย
บอกว่าทำไมต้องยิงถึงสามนัดขนาดนี้
มันตั้งใจมาฆ่าเลยหรือเปล่า

ถ้าสมมุติเหมือนที่เฮียตีบอกจริง
บันดาลโทษะ โมโหหรือจะช่วยลูกน้องหรืออะไรก็ตามแต่ อืม
ยิงขู่ก็ได้ไหม หรือนัดเดียวก็พอไหม
นี่ยิงเอาตายสามนัดนะคะ

ที่ผ่านมาสามีเล่าให้ฟังทุกครั้งกับที่บ้านนะคะ
ว่าถูกเฮียตีพูดกระแนะกระแหน่บ่อยมากเลย
แต่ก็บอกสามีไปว่าระวังตัวนะอย่าไปยุ่งนะ
แต่ก็ไม่คิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์รุนแรงแบบนี้
ภรรยาก็เลยบอกว่าอยากให้เขาไปชดใช้กรรมในคุกนะคะ
จะมาขอโทษจะมาเยียวยาอะไรเธอไม่รับทั้งนั้นค่ะ
คือเขาจะขอเยียวยาหนูแต่หนูไม่ได้ต้องการเงินเยียวยาตรงนี้ค่ะ
หนูต้องการให้เขาติดคุกไปตลอดชีวิตไม่ได้ออกมาอีกเลย
หนูขอให้เขาได้ชดใช้กรรมอะพี่เพราะแฟนหนูตายอะ
เขาเป็นเสาหลักของครอบครัวหนูอะ
แล้วหนูจะใช้ชีวิตยังไงต่อไปหนูก็ไม่รู้พี่
ส่วนบรรยากาศงานศพที่วัดนครอินทร์เป็นไปด้วยความโศกเศร้าค่ะ
โดยเฉพาะภรรยาของผู้เสียชีวิตยังร้องไห้เสียใจนะคะ
เพื่อนในวงการชนไก่ก็มาร่วมงานกันเป็นจำนวนมาก
จะมีการสวดพระอภิษฐรรมสามคืนชาปนกิจวันที่หนึ่งธันวาคม
ในอำเภอเมืองปฐุมธานีก็บอกว่าทางอำเภอจำเป็นจะต้องยกเลิก
ใบอนุญาตกิจกรรมชนไก่ของทางสนามที่เกิดเหตุนะคะ
แล้วก็ตั้งคณะกรรมการสอบข้อเท็จจริงด้วยนะคะ
ว่าปล่อยประละเลยปล่อยให้คนเข้าไปในสนามเอาปืนเข้าไปได้ยังไง